อะมาแล้วค่ะเรื่องของนายพุทธะค่ะ
ที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อกันว่าโอ้โห
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าองค์ปู่เทพหรือว่าองค์ดำเนี่ยนะคะ ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ นับตั้งแต่มีข่าวเนี่ย นับตั้งแต่วันที่มันมีประเด็นเรื่องที่ว่าผู้หญิงคนนึงออกมาบอกว่าถูก ใช่ฮะ
พุทธะล่วงละเมิดทางเพศจนเธอท้องจนเธอมีลูกเนี่ยนะนับจากวันนั้นน่ะ
พุทธะหายไปเลยครับผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดบุรีรำ
ที่เขามีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นน่ะนะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าล่าสุดที่ได้คุยกับ
นายพุทธะนายพุทธะบอกว่า เดี๋ยวจะเข้าป่าเดี๋ยวจะทุดงเดี๋ยวจะไปเข้าป่าทุดงเนี่ย
ปีแล้วค่อยกลับมา หรือไม่ก็เดี๋ยวจะไปนั่งสมาธิให้ตายไปเลย
บอกไว้แบบนี้จนวันนี้ก็ยังไม่เจอแต่วันนี้ มันมีคนคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นอาจารย์ของนายพุทธะอีกที อาจารย์ชา เป็นอาจารย์ของนายพุทธะอีกที อาจารย์อาจารย์ของนายพุทธะ
เขาอัดคลิปแล้วเขาก็มีการพูดถึงหมอปลาพูดถึงพระมหาภัยวันอะไรด้วยนะ
เดี๋ยวไปดูคลิปของอาจารย์คนนี้ค่ะ
เนื่องด้วยสองคนนี้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
สร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่น เห็นแค่ความอยากมีชื่อเสียง
อยากมียอดวิว เพื่อหารายได้ แต่อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดหรอก
แต่สิ่งที่ผิดนั้น ไปทำลาย
ความศรัทธา แต่ณตอนนี้เนี่ย
สองคนนี้ ได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง ลูกศิษย์ของอาจารย์
ซึ่งในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์ของ ปู่เทพสุริยะ
ก็เลยต้องออกมาปกป้อง และโดยบุคลิกนิสัยแล้ว
เขาเป็นคนสมถะ ไม่เคยหวังในลาภยศเงินทอง
คิดแต่จะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น นี่ค่ะตามคลิปนี้ตามข้อความที่อยู่ด้านบนบอกว่าอาจารย์ชาออกมาป้อง
ปู่เทพสุริยะ เพราะว่าเป็นอาจารย์ของปู่เทพสุริยะอีกที ก็เลยออกมาอัดคลิปเพื่อปกป้องปู่เทพสุริยะ คือคนที่ไปเขียนข้อความให้หรือตัวอาจารย์ชาเขียนเองอาจจะเว้นวรรคเคาะผิดไปหน่อย ตอนแรกเอ๊ะคิดว่าชื่ออาจารย์ชาป้อง แกไม่
ได้ชื่อชาป้องนะฮะ อาจารย์ชาออกมาป้องปู่เทพสุริยะ ปู่เทพสุริยะก็น่ะคือลูกศิษย์ของแก โอ้ชุดชุดของอาจารย์กับลูกศิษย์ก็ แตกต่างกันเลยนะ ค่ะ โอ้โหดูสิคะ
แล้วชื่อของอาจารย์ชื่อเต็มเต็มนะคะ ครับ
นายอนันต์นังทะ โคตรยาธนโชต อาจารย์ชาค่ะ ค่ะสั้นๆนะคะ เอาเรียกอาจารย์ชาดีกว่า
เป็นเจ้าของชุมชนทะธรรมชาติที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
อัดคลิปคลิปนี้ค่ะก็มีการพูดถึงพระมหาภัยวัน
พูดถึงหมอปลามือปราบ สัมภเว สีบอกว่าอย่า ทำลายศรัทธาของชาวบ้านสิแต่อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดนะ แต่สิ่งที่ผิดนะ
หลังจากที่นายพุทธะเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะ
ถูกพระมหาภัยวันถูกหมอปลากันแกล้งจนต้องหนีออกไปจากสำนักปฏิบัติธรรม
ที่ถ้ำหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนายพุทธะกับอาจารย์ชาเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันนานหลายปีแล้ว
ไม่เคยหวังลาบยศเงินทองอาจารย์ชาบอกแบบนี้ก็เลยอยากจะให้
พระมหาภัยวันกับหมอปลา
หยุดพฤติกรรมนี้หยุดทำลายความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
อาจารย์ก็เลยอยากจะ มาบอกว่า
สองคนนี้เนี่ย ทำสิ่งในผิดพลาด
ตัวเองไม่รู้ แล้วทำรู้
อย่างเช่น มหาไพรวัน
มีแต่ความรู้แต่ไม่มีความเข้าใจ
เช่นเดียวกับหมอปลา

ไม่มีจิตสัมผัสไม่มีอะไรเลย

ต้องมหาไพรวัลย์และหมอปลา
ให้หยุดการกระทำที่ไม่ดีเหล่านี้เสีย

ผู้ที่เป็นนักแสดง

พวกนี้ไม่มีความรู้แต่อย่างใดเลย
ท่านผู้ชมติดตามไทยรัฐนิวโชว์ต้องจำได้

เรื่องราวของนายพุทธลูกศิษย์ของอาจารย์ชาเนี่ย
เริ่มต้นจากมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคุณแนน

มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรานะครับ

แม่เนี่ยโอ้เป็นเลื่อมสายศรัทธาพระรูปนี้เหลือเกิน

ถึงขั้นสร้างบ้านต้นไม้ให้อยู่หลังบ้าน

อยู่ที่สำนักที่บุรีรำนะฮะ

ใช่เขาบอกว่าชาวบ้านมาเชื่อเองเหมือนกับชาวบ้านมโนไปเอง
เสียงล่ำลือถึงอิทธิฤทธิปฏิหารต่างของเขาเนี่ย

ครูต้อยตอนนี้กลับบ้านไปอยู่กับลูกสาวแล้ว

เคยไปปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะ

ตอนนั้นนายพุทธะยังมีสำนักอยู่ศรีสะเกด
แล้วถูกขืนใจจนมีลูกอายุสี่ขวบ
แม้ตอนหลังเธอจะมีข่าวว่า
ปฏิเสธแล้วไม่ได้รู้จักกับนายพุทธะ

แต่คุณพ่อแม่หรือว่าพี่ชายที่บ้านก็ยังยืนยัน
แต่นายพุทธะก็ปฏิเสธนะ
เราก็อยากให้เขาออกมาชี้แจงว่าเออตกลงมันจริงไม่จริงยังไงกรณีนี้
ส่วนสำนักของนายพุทธะที่ศรีสะเกด
ตอนนั้นถูกขับไล่ไป ไปอยู่ที่บุรีรำ
ตอนนี้ก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตอีก

แล้วนายพุทธะก็หายตัวไปนะครับ
แล้วอาจารย์ชาก็ปรากฏตัวมา
อาจารย์ชาบอกโอ้โหหมอปลากับพระมหาภัยวันบุกไปถึงสำนักของนายพุทธะที่บุรีรัมย์เนี่ย
แล้วก็ทำเขาเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อาจารย์ชาคนนี้ประวัติไม่ธรรมดานะครับทุกผู้ชมครับ
ในชาหรือว่าพระอาจารย์ชาหรือว่าอาจารย์ชาที่ลูกศิษย์เรียกเนี่ย

นี่เป็นภาพในอดีตต่างของเขาเดี๋ยวเราไล่ให้นะฮะ
อาจารย์ชาเคยบวชเป็นพระมีข่าวดังเมื่อกรกฎาคมปีสองพัน

ตอนนั้นมีข่าวว่าพระที่ชื่อพระสุภกิจมหิทธโก
เป็นเจ้าวาดวัดวังหอมพุทธารามที่ตะบนวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนั้นเนี่ยศีรษะแตกแล้วเลือดที่ไหลออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นน้ำไม่ได้เป็นแบบเลือดเป็นของเหลวมันเป็นผลึกนี่
แล้วเขาบอกว่านี่คือพระธาตุเลือดของเขาไหลออกมาเป็นพระธาตุ
ชาวบ้านในพื้นที่รู้เรื่องบอกไม่ใช่ว่าเลื่อมสายศรัทธานะฮะ
มาเห็นบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวอะอวดอุตลิแล้ว
นี่ฮะนี่เป็นภาพในอดีตนะครับเมื่อปีห้าแปดนะครับชาวบ้านนี่บุกมาเลยบอก
วดอุตริแล้วระลึกชาติได้มีเลือดออกมาเป็นผลึกเป็นพระธาตุออกไปเถอะ
อยู่ไปก็เสื่อมเสียพุทธศาสนาหมดนี่ฮะนี่คือภาพของอาจารย์ชาในตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นบวชเป็นพระอยู่พระสุภกิจมหิทโกเจ้าวาดวัดวังหอมพุทธาราม
เหตุการณ์เมื่อกรกฎาคมปีห้าแปด ต่อมาสิบสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอีกปีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นายอาจารย์ชาคนนี้มีข่าวอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นศึกแล้ว ศึกจากการเป็นพระ สวมชุดยาวๆสีน้ำตาลสวมทับด้วยเสื้อกั๊ก
มีผ้าคลุมลักษณะแบบนี้ฮะมีผ้าคลุมแบบสีน้ำตาลมีคลุมหัวคลุมศีรษะแล้วเปลี่ยนชื่อ
ชื่อนายอนัทนังทะ โคตรยานธนโชธ ชื่อเรียกยากเหลือเกินนามสกุลก็ยาก
ปฏิบัติธรรมพร้อมกับลูกศิษย์ที่อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง
ชาวบ้านเขาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกให้ไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่า นายอนัทนังทะคนนี้เนี่ย อ้างว่ามาทำกิจกรรมโครงการศูนย์รวมศาสนาพุทธธรรมชาติ
ศึกษาเรื่องการกินการอยู่การดำเนินชีวิตตามหลักธรรมชาติ
แต่มันดูแปลก เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะสุดท้ายล่าสุดเขาหายไป
หายไปแล้วเดือนตุลาคมปีหกหนึ่งอาจารย์ชาคนนี้โผล่มาอีกทีนึงทำโปรเจกต์ยักษ์เลยนะฮะ
โปรเจกต์ชุมชนทะธรรมชาติที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่นี่นี่แหละค่ะนะบอกว่าขอแบ่งขายที่ดินแถวนี้นะฮะ
เพื่อจะทำโครงการเป็นโปรเจกต์ยักษ์ชุมชนธรรมชาติ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เอ้าพื้นที่นี้มันป่านี่พื้นที่ป่า แล้วคุณจะไปแบ่งขายอะไรอะ
แล้วโฉนดอะไรของคุณเนี่ยได้มาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยฮะ ไปตรวจสอบอาจารย์ชาบอกโฉนดถูกต้องตามกฎหมายนะ
ผมมีโฉนด ตอนนี้อยู่ในระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่นะครับ
เขาก็เงียบหายอะไรของเขาไปจนกระทั่งมีข่าวเรื่องนายพุทธะ
ใช่ค่ะมีข่าวเรื่องนายพุทธะอาจารย์ชาก็เลยโพสต์คลิป
พูดถึงนายพุทธะในฐานะเป็นลูกศิษย์ตัวเอง
แล้วก็ไปโน้นพูดถึงอดีตพระธรรมกรด้วยพูดสองเรื่อง
คือนายพุทธะนี่เขาก็เคยบวช บวชแล้วก็ศึก แล้วก็บอกว่าจะมาสร้างศาสนาใหม่อะไรของเขาเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ ชาก็ เคยบวช แล้ว ก็ศึกแล้วก็มาแต่งตัวแบบนี้ สร้างปัญหาให้แก่ผู้ อื่น ใช่
แล้วก็จะเนี่ย ทำแล้วก็มีกิจกรรมอะไรของเขาแล้วก็ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เขามีกิจกรรม
แล้วก็มีคนร่วมกิจกรรมก็แต่งตัวคล้ายอาจารย์ชาหมดเลยนะ
แต่งตัวลักษณะแบบนี้หมด เลยไม่รู้ ไม่รู้ว่าความหมายของการแต่งตัวของเขาคืออะไรนะแต่อัน นั้นก็ไม่ถือว่าผิดแต่
เห็นไหมคนร่วมกิจกรรมคนอื่นก็แต่งตัวแบบนี้ด้วย
นี่ค่ะ นี่นะคะคือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปเลยชุมชนทะธรรมชาตินี่

ชุมชนทะธรรมชาติอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นที่พักของอาจารย์ชาหรือในชานะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
แม่ของนายพุทธะได้พามาบวชที่วัดที่เขาบวชอยู่ครับนายพุทธะมีปัญหาด้านสุขภาพ
ภาพคือเหมือนกับว่านายพุทธะโดนของ
คนที่บ้านก็พามาบวชก็เลยบวชวัดเดียวกัน
เป็นลูกศิษย์กันอยู่เกือบสามปีหลังจากนั้นต่างคนต่างศึก
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ในชาคนนี้บอกว่า
ตอนบวชอยู่ด้วยกันน่ะนายพุทธะเป็นคนชอบปลีกวิเวก
ชอบอยู่คนเดียวเวลาสอนอะไรก็รับฟังและเข้าใจ
หลักคำสอนแบบเหมือนกับว่าเก่งเรื่องของการแบบฟัง
หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาอะไรแบบนี้ค่ะ
จากที่เคยอยู่ด้วยกันสองสามปีที่ผ่านมานะ
คือดูแล้วเนี่ยคนคนนี้เป็นคนสมรรถะนะ
เป็นคนที่ไม่ได้ ยุ่งอะไรเรื่องกับเรื่องการเงินการทอง
หรือลาบยศต่างตอนที่อาจารย์สอนเขาเนี่ยอยู่กับอาจารย์เนี่ย
คือเขาเป็นคนที่ชอบวิเวก
เวลาอาจารย์สอนอะไรเขาก็จะรับฟัง
รับฟังแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ฟังแล้วเข้าใจได้ได้เร็ว
ก็เรื่องผิดเนี่ยก็ว่าไปตามกฎหมาย
แต่ถ้าอะไรที่ไม่ผิดแล้วไปกันแกล้ง
อันนี้อาจารย์ก็จะยื่นมือเข้าช่วยโดยทันที
ในชาหรืออาจารย์ชาคนนี้บอกว่า
ที่ออกมาปกป้องนายพุทธะก็เพราะมองว่า
นายพุทธะเนี่ยเป็นเพียงคนคนนึง

พระมหาภัยวันกับหมอปลาเนี่ยมากลั่นแกล้ง
เหมือนกับทำไปเพื่อมีประโยชน์อื่นใดแอบแฝงหรือเปล่า
จริงแล้วเนี่ยการช่วยเหลือทำได้หลายวิธี
ถ้าเกิดจะมาช่วยนายพุทธะหรือว่าทำให้สังคมกระจ่างหรืออะไรเนี่ย
มันทำได้หลายวิธีไม่ใช่ต้องมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

เพราะสองคนนี้เนี่ยอย่างน้อยก็มีประโยชน์แอบแฝงในการที่จะทำ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แค่ปกป้องไม่ใช่แค่ปกป้องปู่พุทธะนะ
แต่ถือว่าปกป้องทุกคนที่พวกนี้ได้ไปกระทำนะ
คนเราการที่จะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันมีวิธีช่วยที่ให้คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนก็ได้

แต่ที่สำคัญนั้นเนี่ยยังไม่ได้รู้ว่าเขาผิดเขาถูกเป็นยังไง
ฟังอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็จะเล่นกันอย่างเดียวแล้วเล่นกันมาทีนึงก็มากันเหมือนแบบมาเฟีย
อะไรที่เขาทำดีเราก็ยินดีและสันเสริญอยู่แล้ว
แต่มาดูแล้วเนี่ยความไม่ดีเนี่ยมันมีเยอะกว่า
แต่แต่ที่ดูทั้งหมดเนี่ยส่วนมากแล้วคนจะไปจะเริ่มไปงมงายกับสองคนนี้มากกว่า
พระไปวันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะพระมหาภัยวันยังไม่เท่าไหร่
แต่ว่าคือพระภัยวันเนี่ยมีความรู้แต่บังเอิญใช้ความรู้ในทางที่ไม่เข้าใจ
ส่วนแล้วไปคบหาไปเที่ยวตามกับหมอปลาซึ่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้เก่งอะไรเลยทุกอย่างเป็นการแสดงทั้งหมด
นี่ฮะท่านผู้ชมครับก็เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
เพราะว่าในชาที่บอกว่าเป็นอาจารย์ของนายพุทธะเขาออกมาปกป้องลูกศิษย์
แล้วก็พุ่งเป้าไปที่หมอปลากับพระมหาภัยวัน เราก็ไปถามหมอปลาหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือ หมอปลาเนี่ย บอกว่าที่ตัวของนายชาเนี่ยอัดคลิปพาดพิงนะครับ
โดยหมอปลาบอกว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของนายชามาก่อนว่าชอบอวดอุตริผิดหลักความเป็นจริง
ไม่ต่างกับนายพุทธะที่เป็นลูกศิษย์นั่นแหละ
เรื่องที่นายชาบอกว่าหมอปลา เป็นคนที่ไม่ได้มีจิตสัมผัสอะไรที่เห็นทั้งหมดคือการแสดง
หมอปลาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อแต่ขอให้ดูผลงานหรือว่าสิ่งที่ผ่านมา
การกระทำที่ผ่านมาในการช่วยเหลือคนของเขาก็แล้วกันว่าช่วยไปกี่คนแล้ว
ขณะเดียวกันยืนยันว่าตัวหมอปลากับพระมหาภัยวัน ไม่เคยเข้าไปทำลายความศรัทธาของชาวบ้าน
แต่ที่ไปเนี่ยคือไปทำลายผลประโยชน์ของคนกลุ่มที่หาประโยชน์จากความศรัทธาของชาวบ้านมากกว่า
ทำลายคนที่หากินกับความตกทุกข์ได้ยากคนที่ต้องการที่พึ่งพาทางใจ
อันนั้นมันไม่ใช่ความศรัทธาแต่มันไปทำลายเครื่องมือทำมาหาแดกของเขามากกว่า
อันนั้นคือมันไม่ใช่ศรัทธาอันนั้นคือปัญญาอ่อนหลอกคนที่เขาไม่มีที่พึ่ง
การแต่งกายก็ดูครับว่า มันก็ไม่ผิดหรอก ที่อาจารย์กับลูกศิษย์เขาจะมีนิสัย แบบนี้
แต่ก็คิดว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะอากาศมาร้อนเดี๋ยวฝนมันตกมันก็จะทำให้คนเนี่ยเพ่นพ่าน
ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลหลักไม่ว่าจะเป็นศรีธัญญาสวนปรุงบ้านสมเด็จ
ก็คือผมมองว่าตัวเองก็โดนขับไล่มาแล้วยังจะเอาอีก
แต่ผมก็พูดนะผมกับหลวงพี่มหาวันเนี่ย
เราไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารหลอกลวงคน
และเราก็ไม่เคยโดนขับไล่
ขณะที่พระมหาภัยวันนะครับท่านผู้ชมครับเราไปถามพระมหาภัยวันนะครับ
พระมหาภัยวันบอกว่าได้ฟังคลิปของนายชาจนจบแล้ว นะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่านายพุทธะเนี่ยจะเป็นสิทธิ์แท้หรือว่าสิทธิ์ปลอมของนายชานะ
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าทีแรกเนี่ยเอ๊ะนายชาคือใครอะไรยังไง
ออกมาบอกว่าเป็นอาจารย์ของนายพุทธะ ก็ไปหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลดูจนอ๋อ
ในชาหรือพระอาจารย์ชานี่คืออดีตพระชานี่
อดีตพระที่เคยสอนชาวบ้านให้ปฏิบัติธรรมกับม้า
เคยมีข่าวดังมาก่อน เคยอ้างว่าตัวเองมีเหงื่อเป็นพระธาตุ
เลือดไหลออกมาเป็นพระธาตุจนชาวบ้านเนี่ยขับไล่ออกจากวัดมาเมื่อห้าปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็ออกมาตั้งนิกายของตัวเอง
พระมหาภัยวันท่านบอกว่า คือถ้าใครจะตั้งนิกายตั้งรัฐธิตั้งสำนักอะไรก็แล้วแต่
แล้วนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่
หรือว่าจะมาเผยแพร่อย่างถูกต้องเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ
แต่ไม่ควรอวดอิทธิฤทธิปฏิหารแล้วไปหลอกลวงประชาชน
ก็อยากฝากคนที่เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นคนที่อ้างตัวแปลกอะไรอย่างนี้ให้ดูที่มาที่ไปให้ดี
เหมือนอย่างคนที่อ้างว่าอาจารย์ชาเนี่ยปีห้าแปดนี่โดนชาวบ้านขับไล่นะ
เพราะว่าอยู่ในสำนักในวัดแล้วก็พาชาวบ้านทำเรื่องเพี้ยน
เช่นสร้างคอกม้าให้คนไปปฏิบัติธรรมกับม้าอะไรอย่างนี้
จนชาวบ้านรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วรวมตัวกันขับไล่เลย
คือคนพวกนี้จะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือชอบอวดอ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษ
มียานอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะว่าคนที่เข้าไปตรวจสอบ
ตั้งคำถามว่ารู้ไม่จริงไม่รู้
คือถ้าสังคมไปเชื่อคนอย่างนี้ตมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะ
คือถ้าเห็นคนออกมาอย่างนี้แต่ว่ามาว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่ออยู่แล้วแหละ
ก็ไม่เป็นไรอาจารย์ชาที่บอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์ของนายพุทธะอีกที
แล้วก็ออกมาปกป้องนายพุทธะนะก็ว่ากัน
แต่ทีนี้ตัวของนายพุทธะเองอยู่ไหนอยู่ที่ไหน
ออกมาตอบไหมจะออกมา ชี้แจงอะไรไหมอืม
วันที่สามแล้วยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าลูกศิษย์ของนายพุทธะขอแถลงข่าว

เพราะว่าผู้สื่อข่าวไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ตามไปตามหาก็ไม่เจอลูกศิษย์บอกเอางี้ก็แล้วกันลูกศิษย์แถลงเอง
สาราที่เคยใช้ต้อนรับญาติโยมก็สะอาดสะอ้าน
ข้าวของเครื่องใช้ของนายพุทธถูกเก็บออกไปนะคะ

ครับ อาศนะก็ไม่อยู่แล้วนะคะ
รูปภาพทหารเรือที่ติดโชว์เอาไว้ก็ไม่มี
ก็เหลือแค่นี้พานพุ่มนิดหน่อยรูปปั้น
สิ่งอื่นไม่มีแล้วคุณผู้ชม
ทีมข่าวไปเจอกับนายกรกฎมุมกลางอายุสี่สิบปี
ชาวบ้านหมู่สิบหกตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำ

เขาใช้คำว่าหลวงปู่พุทธะเขายังเรียกว่าหลวงปู่พุทธะ
หลวงปู่พุทธะออกทุดงไปตั้งแต่คืนวันที่สิบเก้าเมษายน
ล่าสุดวันนี้เจ็ดโมงเช้าหลวงปู่พุทธะลงมาจากเขาค่ะ
ตอนแรกจะแถลงข่าวด้วยตัวเอง

ลงมาแล้วตอนแรกลงมาแล้วจะแถลงข่าว อ่า

ให้นายกรกฎที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยแถลง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทุดงต่อ

แต่ใช้คำว่าไปทุดงอย่างนี้นะคะลูกศิษย์บอกว่า หลวงปู่พุทธะไม่ได้บอกว่าจะไปนานแค่ไหน จริงๆก็อยากจะ
ให้หลวงปู่พุทธชี้แจงกับสื่อด้วยตัวเองจะได้ไม่โดนโจมตี
แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนกับชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อน
คนทั้งประเทศมาตำหนิว่างมงาย ผู้ใหญ่บ้านก็ถูกต่อว่า
ว่าให้ท้ายหลวงปู่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่ดงที่ดินด้วย
ชาวบ้านที่ทำกินอยู่ในที่ดินตรงนี้เขาก็เดือดร้อนไปด้วย
นายกรกฎบอกว่าผมในฐานะลูกศิษย์หลวงปู่พุทธะ
ขอขอบคุณหมอปลา ขอขอบคุณพระมหาภัยวันที่อุตส่าห์เดินทางมา อืม
แล้วก็ทำให้สองแม่ลูกก็คือครูต้อยอะค่ะ
ต้นเหตุเนี่ยได้ปรับความเข้าใจกันได้ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
แต่ตอนนี้หลวงปู่พุทธะขออยู่แบบนิ่งขอสงบนิ่งไม่ตอบโต้ใครดีกว่า
อยากจะยุติเรื่องทั้งหมดนายกรกฎบอกว่าเนี่ยก็ผมแถลงแทนเลย
ที่ผ่านมาก็สังคมลงโทษว่าหลวงปู่เป็นคนผิดเป็นอะไร
เพราะเป็นการนำเสนอข่าวฝ่ายเดียวหลวงปู่ไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย
และตอนนี้หลวงปู่ไปทุดงต่อแล้วผมขอชี้แจงแบบนี้ก็แล้วกัน
ขอให้มันจบเรื่องไปหลวงปู่ขออยู่นิ่ง
ก็เมื่อเช้านะครับแกเข้ามาแล้วก็นั่งพูดคุยกับผมก็เรื่องฝากขอบคุณนี่
ที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะครับ แล้วแกก็บอกว่าไม่อยากที่จะไอ้ วุ่นวายกับ สื่อหรือใครก็แล้วกัน
แกบอกว่าถ้าเราทำให้ ประชาชนเขาเดือดร้อนท่านก็ไม่อยากจะจะมายุ่งแล้ว
มันมีผลกระทบกับชาวบ้านครับตอนนี้ไม่ได้ว่ามีผลกระทบกับหลวงปู่อย่างเดียวนะครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนมันมีในแง่ลบในเรื่องของชาวบ้าน ทุกคนก็จะมาประนามในชาวบ้านว่า
ชาวบ้านเขาเขางมงายปกป้อง เนาะ งมงายปกป้อง พระอาจารย์หลวงปู่นู่นนี่นั่น
ผมก็จะไม่ไม่ยอมนะผมจะไม่ให้ ทางประชาชนที่เข้าใจเข้าใจในในเรื่องของการเสพข่าวไปในในด้านฝ่ายเดียวนะครับผม

ในด้านลบนะเพราะว่าผมก็อยากที่จะปกป้องคนในบ้านเขา
คนที่ว่าเขาไม่ไม่ได้คือ ไม่มีความเดือดร้อนดีกว่า ตั้งแต่ท่านมาอยู่ดีกว่านะ
ไม่เคยเรียรายนะอันนี้ผมไม่ได้ปกป้องท่านนะครับนะในตามหลักความเป็นจริง
ถ้าทุกคนที่ดูผมในตอนนี้นะครับผมคุณลงมาดูเลยครับว่าสถานที่แห่งเนี้ย อ่าเป็นยังไงนะครับ
นี่ค่ะลูกศิษย์คนนี้ก็ยังเรียกนายพุทธว่าหลวงปู่นะคะแล้วก็เรียกว่าท่านนะคะ
แล้วก็ออกมาชี้แจงแทนแบบนี้ค่ะนายอัธพลเอี่ยมนางรองอายุสี่สิบปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมามีพระทุดงมาพำนักอยู่ที่บริเวณนี้หลายรูป
แต่ไม่มีใครอยู่ได้เพราะว่าถนนที่เข้าไปถึงเป็นหลุมเป็นบ่อห่างไกลหมู่บ้าน
หลังจากหลวงปู่พุทธมาอยู่พัฒนาขึ้นมากเลย

พัฒนาขึ้นเยอะเลยดูสิทางเข้าออกสะดวกมาก
ไม่ได้เรียรายเงินของชาวบ้านอะไรด้วยนะ
หลวงปู่เนี่ยสอนชาวบ้านให้คนแบบเป็นคนดีด้วยนะ
นี่นะคะ แล้วนายอัธพลก็บอกว่า ข่าวที่ว่าหลวงปู่พุทธะไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงจนมีลูกอะ
ชาวบ้านเขาไม่สนหรอกเรื่องมันผ่านมาแล้ว มันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว อืม
มาถึงจุดนี้ถ้าใครเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วสร้างความเจริญสร้างความดี
ไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนชาวบ้านเขาไม่ว่าชาวบ้านเขายินดีเขาอ้างแบบนี้ค่ะ องค์ที่มาอยู่แต่ละองค์นะหลาย
มากมีองค์นี้ครับที่อยู่ได้แล้วก็มาพัฒนามาบูรณะเลยทำให้ชาวบ้านเห็นว่า องค์เนี้ยไม่ได้เอาผลประโยชน์ไม่ได้เอาเลยไม่แต่มาบูรณะมี มี ใช่ ความเจริญครับมีหนทางจากถนนเคยเป็นหลุมเป็นบ่อท่านก็เอาดินคลุกหินคลุกมาทำถนนเพื่อที่ให้รถได้สัญจรได้สะดวกแล้วท่านอยู่มาท่านก็ไม่ได้ไปไมีแต่สร้างความ เจริญอะม่ทำ อะไรเสียหาย ในบ้านเลยนะ แต่มันขึ้น ใช่ครับ เรี่ยรายไม่เคยไม่ไม่เคยเรี่ยรายนะ อันนี้ผมไม่ได้ปกป้องท่านนะครับ นะ ในตามหลักความเป็นจริง
ถ้าทุกคนที่ดูผมในตอนนี้นะครับผมคุณลงมาดูเลยครับว่าสถานที่แห่งเนี้ย
เป็นยังไงนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ท่านตอนที่นั้นท่านยังไม่ปฏิบัติธรรม
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงมันก็แล้วแต่ท่านตอนนั้นท่านท่านยังไม่อยู่ในสายธรรม
คือมันผ่านมาแล้ว แต่นี่เป็น เสียงสะท้อนจาก ผู้ชายสองคนที่เป็นลูกศิษย์ที่เลื่อมใสนายพุทธะนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คงไม่ใช่ความเห็นของชาวบ้านทั้งหมดในพื้นที่
ถ้าจะถามความเห็นว่าใครเห็นชอบไม่ชอบอะไรยังไงอันนี้ต้องทำทั้งหมดใช่ไหมครับ
อันนี้เราสะท้อนจากสองคนนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนที่เขาบอกว่ามาดูสิพื้นที่เป็นยังไง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้วก็เป็นที่สอบประกอบ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นที่ของนายพุทธะไม่ได้ขออนุญาตสร้างสำนักสงฆ์อะไรด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้เราเสนอภาพพระพุทธรูปหินแกะสลักเป็นพระปางนอนนะครับ
อยู่ภายในถ้ำหินเพลิง จุดที่นายพุทธะเข้ามาสร้างสำนักอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพที่ผู้โพสต์บอกว่าเคยลงไว้ช่วงสองสามปีก่อนหน้านี้
ภายในถ้ำนี้สวยงามร่มรื่นถ้ำแห่งนี้จะมีพระทุดงแวะเวียนมาหลายรูป
พระพุทธรูปหินที่เห็นเนี่ย มีพระทุดงรูปหนึ่งกับช่างแกะหินมาแกะสลักเอาไว้
อยู่ใต้หินใหญ่ ที่ลักษณะเป็นถ้ำหรือว่าเป็นโถง ทำไว้เป็นห้องให้คนเข้ามากราบมาไหว้มาขอพร
แต่หลังจากนายพุทธมาปักหลัก มาทำสำนักอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านบอก นี่ฮะเปรียบเทียบกันปีหกศูนย์ยังมีรูปปั้นที่เป็นหินแกะสลักเป็นรูปพระนอนอยู่เลย
แต่ปีนี้ปีหกสี่หายไปไหน ชาวบ้านทำไมไม่เห็น พระพุทธรูปองค์นี้หายไปไหน
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยนายพุทธมาอยู่แล้วทุบทิ้งไปแล้ว
นี่นะครับ คือนายพุทธะลงจากเขามาก็ได้นะฮะจะชี้แจงเพิ่มเติม นะคะ
เมื่อเช้าลงมาบอกลูกศิษย์อยู่แป๊บหนึ่ง ใช่แล้วบอกว่าจะไปทุดงต่อ
ไม่ได้บอกเรื่องนี้ เผื่อนายพุทธะ ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
ค่ะ เขาบอกว่าเขาไปทุดงแบบตัวเปล่า อ๋อเขาไม่ใช้โทรศัพท์นี่
ไม่ได้ดูทีวีเผื่อลูกศิษย์จะไปบอกใช่ไหมฮะ
ว่ามันหายไปไหนตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราเข้าไปสำรวจถ้ำหินเพลิงนะครับเดินหา
ถ้ำที่เคยมีพระนอนประดิษฐานอยู่ตามที่ชาวบ้านเขาโพสต์เอาไว้
ก็ไปเจอจุดพระนอนอยู่ในถ้ำนั้นนะครับอยู่ตรงใต้ก้อนหินขนาดใหญ่
นายพุทธะเคยนั่งพูดคุยกับหมอปลาแล้วก็พระมหาภัยวัน
บริเวณถ้ำไม่มีรูปปั้นแกะสลักพระนอนแล้วนะครับมีพวกข้าวของที่ใช้กราบไหว้กระถางทูบนะ
มีตู้ ขนาดเล็กนะครับ มีรอยพระพุทธบาทแกะสลักหินมีตลปัด
มีค้อนลักษณะค้อนปอนนะฮะอุปกรณ์ต่างเนี่ยมีกองรวมกันอยู่
ก็เลยคาดว่าจะขนเศษหินเนี่ยออกไปจากจุดนี้หรือเปล่า
ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะเราเปรียบเทียบให้ดูภาพนะครับ
ภาพถ่ายเมื่อปีหกศูนย์กับปีหกสี่ที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของพื้นที่โล่ง
ลักษณะโล่งตรงนี้นะครับเดินสำรวจรอบรอบบริเวณปรากฏว่ามีกองหินอยู่เยอะนะครับ
วางเรียงรายอยู่ใกล้ถ้ำพระนอนนะครับค่ะไปรื้อค้นดูมีชิ้นส่วนของพระนอนด้วยนะฮะ
มีร่องรอยเลื่อยขาของพระนอน ที่ถูกเจาะทุบทำลายแตกกระจัดกระจายอยู่ด้วย
เนี่ยตรงกองตรงเนี้ยนะครับ พบ พระพุทธรูปขนาดเล็กถูกทุบจนเสียหายวางทิ้งเอาไว้ด้วย
เจอเสียญพญานาคถูกทุบด้วย นี่ฮะ แล้วที่บอกว่า มาอยู่แล้วแบบไม่มีอะไรเสียหายเนี่ย
ไม่รู้ว่าตรงนี้ใครทำเสียหายเอาไว้
เพิงพักของนายพุทธะนะที่ลูกศิษย์เขาเรียกอาสมเนี่ย
อยู่ที่ป่าที่ห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณห้าร้อยเมตร
จีวอนที่เป็นสีดำถูกห่อเอาไว้ในผ้าห่มมีเต็นต์นอน
วันนี้สิ่งของพวกนี้ถูกเก็บออกไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะครับ
ที่ภายในสำนักตอนนี้ก็เงียบเหงานะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาห้ามคนเข้าออก
ห้ามบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าออกห้ามตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละนะฮะ
สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงตั้งอยู่บนที่ดินสอปกรท้ายหมู่บ้านเขาย้อยพัฒนานะครับ
มีเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่ ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้ากิโลเมตร
อยู่ที่บุรีรำนะครับในสำนัก มีเสา ทงชาติไทย มีโรงครัวนะมีส่วนที่เป็นส่วนงานก่อสร้างต่าง
แต่ตอนนี้หยุดหมดนะฮะหยุดไปโดยปริยายเพราะนายพุทธะไม่อยู่
บริเวณลานหินขนาดใหญ่กลางสำนักเป็นจุดที่ตั้งรูปหล่อของนายพุทธขนาดใหญ่
หล่อสีทองตรงนี้ฮะ นั่งอยู่บนดอกบัว แล้วทำมือทำไม้แบบนี้
นายพุทธะเคยนิมนต์พระมา นิมนต์หลวงพ่อมาร่วมพิธี
ถวายพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์รูปหล่อพระในสำนักสงฆ์หน่อย
มาถึงหลวงพ่อเงยขึ้นไปดูไม่ใช่พระพุทธรูปปรางต่าง
บอกงั้นกลับดีกว่าไม่รับแล้วกิจนิมนต์นี่ฮะ
ลานหินตรงนี้นะครับรูปปั้นนี้ยังอยู่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
มีผ้าคลุมเอาไว้มีสังกษีบังแดดนะครับ
ช่างทำนั่งร้านเอาไว้นะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติม
ด้านหลังรูปหล่อเนี่ยจะมีส่วนคล้ายกับส่วนของนาคปรกอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะโอ้โหและรูปหล่อที่เป็นหน้าตาของนายพุทธะเนี่ยนะ
มีทั้งที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่บุรีรัมย์แล้วก็มีที่วังพญานาคบ่อเก่าที่ศรีสะเกษด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้นายพุทธะอยู่ศรีสะเกดก็ถูกไล่ออกจากพื้นที่แล้วก็มาอยู่ที่บุรีรำ
รูปปั้นต่างเหล่านี้ค่ะ คือเป็นหน้าของนายพุทธะ
แต่ลักษณะท่าทางรูปทรงก็คือทำเรียนแบบเป็นแบบเป็นพระอะ
ดูสิคะ หมอปลาก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งต่างเหล่านี้มันไม่ได้นะ
เนี่ยเป็นนาคปรกแต่เป็นหน้าตัวเอง หมอปลาบอกไม่ได้
เลียนแบบพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้ไม่ได้ นี่คือการหลอกลวงประชาชนนี่คือการอวด